แม่บ้านประจันบาน
กลับมาค่ะกลับมาต่อกันกับเจลล้างมือฉบับพกพาค่ะ
รับรองเลยว่าสะอาดติดตัวไปได้ทุกคนทุกแห่งเลยเนาะ

อันนี้เขาบอกว่าฆ่าเชื้อได้เท่าไหร่นะ

อันนี้คือมันแบบเกือบสุดอะเกือบร้อยอะคุณแม่
แล้วทำไมรู้ไหมผลิตจากธรรมชาติล้วน
แล้วก็มีกลิ่นออกประมาณยี่สิบ
กลิ่นเลย โอ้ยี่สิบเลยเลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกมันจะมีผลไม้ต่างๆ นานานะคะ

แล้วก็มีแบบพวกแบบกลิ่นดอกไม้สมุนไพรต่างนะคะวันนี้มีมาให้ให้ดูสามกลิ่น
ค่ะ ที่สำคัญ อ่า อะโลเวราองุ่น แล้วก็ตัวนี้ชาเขียวลองดู ลองซิลองซิ
เอออันนี้ไม่ค่อยไหล เอออันนี้ดี

หอมไหมมันก็จะเป็นแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติ หอม
และที่สำคัญนะคะแบรนด์นี้เขามาพร้อมความเก๋ไก่ที่แบบว่าเห็นแล้วเนี่ย
ต้องรีบพกรีบแบบว่าซื้อมาเป็นเจ้าของไม่งั้นเนี่ยตกเทรนด์เลย
ไม่รู้ว่าป้าพิมที่จะพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะคะ

ไหนคะพิมคะน้องพิมเรียกน้องแล้วนะ
ป้าน้องพิม ป้าน้องพิมโอเค
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม
เป็นอะไรยังไงนะคะต้องมาตรงนี้เลยค่ะถามป้าพิมเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ทำเจลทำความสะอาดมือของเราเนี่ยนะคะ
ได้น่ารักมากๆ แพ็กเกจจิ้งที่สุดอีกเช่นกันนะคะ
คือแบบมันเหมือนขวดจิ๋วอะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเขามีเยอะกลิ่นมากๆ
นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเจลล้างมือขนาดพกพานะคะ
ที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาติ แล้วก็มีเม็ดบีดเช่นกันนะคะ
มีเม็ดบีดข้างในนี่นะคะ แบบนี้
โดยที่เม็ดบีดเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่เป็นส่วนผสมที่ช่วยฆ่าแบคทีเรียนะคะ
ทำให้มือเราเนี่ยสะอาดหมดจดจริงๆนะคะ
ไม่ใช่แค่ขวดที่น่ารักและกลิ่นที่หอมๆของเขาที่มีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะ
แต่เพราะว่าเขามีสายคล้องที่แสนน่ารักมากๆนะคะ
หายใจเข้าลึกๆนะคะ ตอนที่กระจีบคุณดูตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าน่ารักขั้นสุดกันเลยทีเดียวนะคะ กับนี่
เวลาที่ใช้เนี่ยนะคะก็ง่ายมากนะคะ
แค่ ดันนะคะออกมาอย่างนี้ปุ๊บ
นะคะ ลูกตุ้มก็หลุดออกมาจากช่องเสียบของเขาแล้วนะคะ
คุณก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ค่ะไปคล้องกับสายกระเป๋า
หรือว่าท่านไหนใส่กางเกงยีนนะคะ จะคล้องกับหูกางเกงยีนก็ยังได้เลย
คือเรียกว่าพกติดตัวตลอดทั้งวันนะคะ เป็นคนสะอาดนะคะ
ล้างมือทำความสะอาดกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ดันเขากลับเข้าไปนะคะ ตรงหูตรงนี้
นี่แบบนี้ค่ะง่ายๆ นี่นะคะ แบบนี้ปุ๊บ
ก็จะเป็น holder ของตัวผลิตภัณฑ์ที่น่ารักมากๆ
โดยที่ holder เนี่ยนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ
อย่างเช่นว่าคุณอาจจะมีเจ้าตัว sanitizer หลายกลิ่นนะคะ
วันนี้อยากใช้กลิ่นนี้คุณก็สลับเข้าไปได้นะคะ
คือเรียกว่ามีโฮลเดอร์อันเดียวใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆ หรือว่าจะมีกลิ่นเดียวแต่มี holder หลายอันก็ได้เช่นกันนะคะ
ถือว่าเป็น fashion item เหมือนกับการเปลี่ยนเคสมือถือเลยนะคะ
สุดยอดจริงๆ น่ารักมากๆเลยต้องบอกว่าอันนี้นี่แบบ ได้ใจกันไปเลยทีเดียวนะคะ
คือแบบดูสิสีสันน่ารักไหมดุกดิกดุกดิก
และสีที่พิมจะนำมาทดสอบกลิ่นและความรู้สึกในการใช้กันในวันนี้นะคะ
เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเจ้าชาเขียวที่เรารับประทานที่เราดื่มกันในทุกๆวันนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็เทลงบนฝ่ามือ
เรามาพิสูจน์กลิ่นกันนะคะ กับความรู้สึก

ตัวนี้ก็แตกตัวเร็วเช่นกันนะคะ
เพียงแค่หมุนวนฝ่ามือเข้าหากันนะคะ

เนื้อเจลก็กลายเป็นน้ำไปแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับตัวแรกนิดหน่อยนะคะ
ตรงที่กลิ่นของเขาเนี่ยนะคะจะเบาบางมากกว่านะคะ
แต่ว่าก็ซึมช้ากว่า
เพราะว่าเข้าใจว่ามีส่วนผสมที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นเนี่ยนะคะมากกว่า

แต่อาจจะนุ่มนวลมากกว่าสำหรับฝ่ามือของเรานะคะ
จะมีกลิ่นหอมที่ชัดแล้วก็กลิ่นเนี่ยจัดมากๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นจะติดแน่นทนนานอยู่กับคุณไปยาวๆเลยค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ
ทีนี้มาถึงเวลาที่เราจะทดสอบนะคะว่า
เหนียวหนึบหนับไหมเพราะเมื่อกี้พิมพูดถึงความชุ่มชื้นที่เขาให้กับฝ่ามือของเราถูกไหมคะ
ก็จะมีนะคะกระดาษซับมันนะคะหนึ่งแผ่นเพื่อจะมาทดสอบค่ะว่ามันหรือไม่มัน
แล้วก็ชุ่มชื้นแต่ว่ามีความเปียกชื้นกลับออกมาหรือเปล่านะคะ
งสนิทเลยค่ะ ชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่เปียกชื้นค่ะ
นี่ไงล่ะที่ป้าพิมเขาจะมาบอกนะคะว่ามันคือความเก๋ไก่ก็คือมีเคส

ได้เลยติดกระเป๋าไงเราจะไปไหนลงรถลงเรืออะไรต่างนานา
แล้วก็บีบปุ๊บจากข้างนอกไม่ต้องไปคุยหาในกระเป๋าเลย
มีเพชรมีเพชรฟรุ้งฟริ้งด้วย เขาเหมือนเป็นเครื่องประดับ

คุณคะทำรักแร้ได้ด้วยเหรอค

อันนี้เอาให้เห็นภาพง่ายๆ
เพิ่มมูลค่ามากเลยค่ะพี่ ท็อปจากถูกค่ะ

ไข่แยกไข่แยกมันมันประมาณสองร้อย
พอไปติดอยู่ที่สายเดียวแล้ว ยี่สิบบัคยี่สิบเก้าบาท ปึ๊บ ไป คุณคะมันต้องเพิ่มมูลค่าขึ้นค่ะเพราะประโยชน์ใช้สอยมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ

มาเริ่มเลยนะคะเราจะมาติดเหล็กกันสำหรับตัวแรกค่ะ

ตัวนี้เอาไงดีอะคุณพี่หนึ่งสอง

คือที่เราชอบเนี่ยเราชอบเพราะกลิ่นเลย

ชอบกลิ่นเพราะมันให้ความสดชื่นความหอมแล้วก็มันคือกลิ่นความหอมของ ธรรมชาติที่แบบวัยรุ่นวัย
รุ่นอะ เราชอบเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่แห้ง

ชอบตรงนี้นะที่อย่างที่บอกว่าเรื่องกลิ่นแล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็คืออย่างที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอะไรที่แอลกอฮอล์เยอะ

มือแห้งด้วยแล้วมันก็แบบว่ามันมันมันยังไงมันสะอาดไปอะ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อเราเราภาษาไป ไม่พอพอแห้งไปเราอาจจะต้องพก hand cream อีกไง ต้องพกสองอย่าง ใช่ไง
แต่อันนี้มันกำลังพอดีพอดี

เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะและตัวต่อไป

พร้อมแล้ว ตัดสินกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม

ที่เราชอบเราชอบเพราะนั่นเลยนะที่ใส่อะ

เคสของมันอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือแต่ละที่ที่เราไปอะจุดประสงค์มันไม่เหมือนกัน
คือบางที่ถ้าเราไปแล้วมันสกปรกมากจริงๆเราก็ต้องใช้ เก้าสิบเก้า
เพราะว่าธรรมดาคืออย่างนี้มันแบบใช้ในเมืองใช้ในวันที่เราไม่ได้แบบ สกปรกมาก
แต่อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับวันที่เรารู้สึกว่าเราไปในที่สาธารณะที่มันแบบฝุ่นเยอะๆ เราก็ต้องการ

เราชอบเคสเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเลยมันเย็นเดี่ยเวลาใช้แล้วอะ
เออมันเย็นมันสดชื่นมือดีด้วยแล้วก็กลิ่นโอเคทำทำมาจากธรรมชาติด้วยเราชอบ
ใช่คือประโยชน์ใช้สอยเนี่ยครบถ้วนเลยแล้วก็เป็นคนที่อย่างถ้าเกิดขวดเล็กอย่างนี้นะโยนไปในกระเป๋าอะค่ะ
กระเป๋าถือมันเหมือนแบ็คโฮนะมันจะคุยหายาก

แต่พอมีอันนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าวันนี้เคสเนี่ยสีไม่เข้ากับกระเป๋า
แล้วก็ยังแขวนไว้ข้างในได้ไงคว้าหยิบง่ายอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอย่างที่บอกกันแหละ บางที่นะแอลกอฮอล์เนี่ยต้องการสูงมาก เพราะว่าต้องการฆ่าเชื้อเยอะจริง ๆ โอเค
ที่พร้อมกันเทใจชูป้ายจัดไปให้เสีย
งานเนี้ยเรียกว่าหอมด้วยสะอาดด้วยฟินลืมกันเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าเสร็จผู้ชายมาแล้วผู้ชายในฝันของเรามาเสิร์ฟค่ะ
ดูแล้วฟังแล้วเนี่ยนะคะว่าบุคลิกของเขารูปร่างเขาเนี่ยมันในฝันจริง
สูงยาวเข่าดี
เสียงดีด้วย จะเป็นใครเอาอย่างนี้ช่วงหน้าไง

พูดมาขนาดนี้นะมีไม่กี่คนหรอกนักร้องที่แบบตัวสูงขนาดนั้นแบบ skinhead ด้วยอะ

ยังไม่บอกว่าเป็นใครช่วงหน้าค่ะในช่วง